ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้จับอดีตตำรวจค่ะที่ลักลอบขนยาเสพติดยาบ้ากว่าหนึ่งล้านเม็ดนะคะ
รวมถึงกัญชาอีกกว่าหนึ่งตันซึ่งลักลอบขนมาจากชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
เตรียมที่จะส่งไปในพื้นที่ภาคใต้และประเทศที่สาม ยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเม็ด
ยากัญชากว่าหนึ่งตันรถยนต์สองคันเป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ยึดได้จากจ่าสิบตำรวจประหยัดโพล่าดาบตำรวจมงคลภูมิพัฒน์กับพวกรวมสี่คน
ระหว่างกำลังใช้รถกระบะต่อเติมหลังคาลำเลียงมาจากชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เพื่อเตรียมส่งไปยังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
จากการสืบสวนพบว่าเครือข่ายของนายอุสมาน แสลงแมง นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่หลบหนีหมายจับอยู่ในลาว
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้นะคะว่า
คดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาเป็นอดีตตำรวจยศจ่าสิบตำรวจและดาบตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ร่วมขบวนการ
แล้วก็เคยถูกไล่ออกจากราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากมีส่วนรู้เห็นกับการขนกัญชาและตัวนิ่มก่อนหน้านี้
แล้วก็พ้นโทษมาเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะ
โดยใช้เส้นทางผ่านอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาต่อเนื่องเข้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยใช้ถนนสายรองเพื่อเลี่ยงด่านตรวจจนสามารถสกัดจับได้นะคะที่จังหวัดสระบุรี
พอตรวจในรถก็เนี่ยแหละค่ะเจอของกลางก็ได้มีการยึดไว้เพื่อตรวจสอบ
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
หลังจากปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับหนึ่งถึงสี่
เข้าจับเครือข่ายและยึดทรัพย์ผู้ต้องหาในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้ว
ทำให้ตอนนี้นะคะยาเสพติดจำนวนมากรอเข้ามาในประเทศไทย
ซึ่งกลุ่มผู้ค้าระมัดระวังในการลำเลียงมากขึ้น
จะมีการเปลี่ยนรถขนส่งหรือใช้เส้นทางสายรองที่เลี่ยงการตรวจจับ
ส่วนกัญชาจำนวนกว่าหนึ่งตันที่ยึดได้คาดว่าจะเป็นการเร่งขนส่ง
เพราะว่าช่วงฤดูฝนค่ะก็ไม่สามารถตากกัญชาให้แห้งได้นั่นเอง